วันเกิดนี่เขาไปปาร์ตี้รวมกลุ่มที่ไหนกันคะ?
เขาก็อาจจะเปิดโรงแรมเปิดห้องจัดปาร์ตี้ไพรเวทส่วนตัว

เอาจริงปาร์ตี้กินลงกินเหล้ากันถ้าอายุเกินยี่สิบนี่ก็ไม่ผิดกฎหมายนะคะ
แต่ถ้าคุณไปเปิดห้อง private party ส่วนตัวเอ้าจริงก็ทำได้
แต่เพราะเอิ้นแก๊งนี้ไปกันสิบห้าคนแล้วมันไม่ได้มีแค่เหล้าไงคะ

มันมีอย่างอื่นด้วยจนตำรวจเขาต้องบุกขนาดนี้ค่ะ
พี่เตยพี่เตยพี่เตยไปช่วยพี่คน
ตำรวจบุกขนาดนี้ตอนแรกหลายคนบอกเขามีอาวุธสงครามเหรอหรือว่ายังไง
ยาค่ะ ยาเต็มปาร์ตี้เลยนะคะ
เป็นปฏิบัติการของตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าดศ.
นำโดยพันธุ์ตำรวจโทยิงพรรำพาพัฒนาวาสนะคะ
นี่ที่เห็นอยู่นี่ตีสี่นะคะเมื่อวานนี้
แล้วรวมตัวกันจัดปาร์ตี้ยาฉลองวันเกิด
พอบุกเข้าไปเนี่ยวัยรุ่นอยู่กันสิบห้าคนผู้ชายสิบเอ็ดผู้หญิงสี่
ตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ยเป็นสีม่วงเก้าคนนะคะ
ส่วนของกลางไม่ต้องสืบว่าเสพอะไรนะคะ
เพราะว่ามีเคตามีนอยู่ห้าถุงน้ำหนักกว่าแปดกรัม

สอบสวนผู้ชายชื่อเต้เขาอายุยี่สิบเจ็ดปี
คือคนที่อายุมากที่สุดในปาร์ตี้นี้แล้วในบรรดาสิบห้าคน
ก็บอกว่านัดจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันในรีสอร์ทนี่แหละ

ไม่คิดเลยว่าจะมีคนเอายามาเสพ
แล้วก็เลยทำให้ตำรวจตามมาจับกันแบบนี้
ตำรวจบอกอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทันคิดอะเนาะ
ก็รวบยอดกันไปเลยทุกคนสิบห้าคนนี้โดนข้อหา
ร่วมกันมียาอียาเสพติดประเภทหนึ่งและยาเคยาเสพติดประเภทสอง
ส่วนคนที่ปัสสาวะสีม่วงทั้งเก้าคน
บวกข้อหาเสพไปอีกกระทงนึงก็แล้วกัน
ตอนนี้ทั้งสิบห้าคนถูกนำตัวส่งสอนอบังเขน
ดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยนะคะ
กลายเป็นว่าต้องไปฉลองวันเกิดในคุกเลยนะฮะ